คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปดูว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้
ถ้าหากว่าย้อนรอยกลับไปดูตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุการณ์เนี่ย
มีลำดับความเป็นมาอย่างไร รวมทั้งเหตุการณ์นี้คดีนี้นะครับ
เกี่ยวข้องกับหลายคน ตำรวจก็เกี่ยว
มีการสั่งเด้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ไปแล้วด้วยนะครับ
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับลูกค้าที่กำลังเติมน้ำมันภายในปั๊มน้ำมันปตท.บ้านไผ่ช้างแล่นอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ครับขณะคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์สวมหมวกกันน็อกเต็มใบบุกเดี่ยวชิงเงินสด ห้าล้านหนึ่งแสนสามหมื่น บาท
คาดว่าเป็นของคนร้ายจึงเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
พร้อมจัดกำลังสามชุดออกไล่ล่าตัวคนร้ายนะครับ
มาอีกหนึ่งวันครับ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าคดีดังกล่าว
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดอย่างละเอียดอีกครั้ง
และตรวจสอบการใช้โทรศัพท์เข้าออกของคนร้ายที่ทำตกในที่เกิดเหตุ
ขณะเดียวกันชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาค เจ็ด
นำตัวชายอายุ ยี่สิบหก ปี หนึ่งในผู้ต้องสงสัย
ไปสอบปากคำอย่างเคร่งเครียดนะครับ
ถึงพนักงานขนเงินทั้ง สาม คนและหัวหน้างานก็ถูกเชิญไปสอบปากคำเช่นเดียวกัน นอกจากนี้สอบปากคำกลุ่มเด็กแว้นแก๊งแฝดนรกเกือบ
สิบ คน ซึ่งเป็นกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ได้ข้อมูลว่าโทรศัพท์มือถือที่คนร้ายทำตกเอาไว้
เป็นการแกล้งทำตกเพื่อต้องการตบตา
และทำให้ตำรวจสับสนในการติดตามตัว
เนื่องจากในเครื่องมีประวัติต่อสายถึงบุคคลอื่น สิบเจ็ด ราย
แต่เป็นการโทรศัพท์หาและวางสายทันที

คล้ายกับหลอกให้ตำรวจหลงทิศทางในการสืบสวนครับ

พลตำรวจตรีสุทธิพงศ์วงปิ่นรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด

หลังมีคำสั่งให้พันธุ์ตำรวจเอกสุเทพภัยบูลผล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรสองพี่น้อง
ไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคเจ็ด

เพื่อปรับรูปแบบการสืบสวนครับ

ก็ระดมกำลังตรวจค้นบ้านแฟนสาวของผู้ต้องหาอำเภอสองพี่น้อง
พบของกลางต่างๆจนกระทั่งนำไปสู่การจับกุมในที่สุดครับ